ดูดูคอม เอาคอมมามามาเล่นคอม แล้วคอมนั้นมันมันเปิดไม่ได้มันเสีย ผมก็เลยไปช่วยเปิด ไปนั่นเล่นคอมอะนะ อืม อืม

ผมไม่รู้เลย อืม และและจากใน แต่น่าจะสองปีมาแล้วเนาะเพราะ
ที่เขาบอกว่าเหมือนกับเอามือไปล้วงนม อันนั้น คือคอมมันนั่งอยู่แบบนี้นะ ก็นั่นผมก็สาวแบบนี้อยู่ข้างหน้าเนี่ยนะนะ อ่าแต่มืออาจจะไป เพราะว่า ไอ้ อะไรอะ กล้องมันมาใช่ไหมล่ะกล้องมันอยู่ตรงนั้น อืมอืม
มันอาจจะมาแบบเนี้ย นะมาถูกว่า เออว่าผมไปจับ อ่านะ อ่าผมก็ก้มดูไอ้ไอ้คอมเพราะว่าผมต้อง สายตาสั้นไงไอ้ไม่ สายตาสั้นนั่นน่ะ ต้องใส่นั่น นะมันจะจะเป็นเหมือนนั้นแค่ แป๊บนึง อืม

ยืนยันไม่ได้อนาจาร ไม่ไม่ได้อนาจาร

พอ คุยกับเด็กแล้วเด็กเขายืนยันเนี่ยมันจะเป็นข้อยืนยันจากอีกฝั่งหนึ่ง
พอพอจะบอกกับเด็กได้ไหมว่าว่าเด็กอยู่ที่ไหนผมจะได้ถามเขา
ก็จะเป็นเครื่องการันตีให้ผอได้เลย
ถ้าพอพูดอย่างนี้เด็กพูดอย่างนี้ตรงกันทุกอย่างก็จบเลย

แต่เขาจะเข้าใจนั่นหรือเปล่าไม่ไม่รู้นะครับเด็กอะนะ
ว่า ที่ เขาเรียกผมไปเปิดคอมเนี่ยคอมมันที่เขาเปิดดูอยู่นั่นนะ

ถูกไหมฮะ ฉะนั้นฉะนั้นผอ. ครับ

พอจะบอกได้ไหมว่าเด็กชื่ออะไรอยู่ที่ไหนอย่างเงี้ยผมจะได้ไปคุยกับ
น้องเขา ถ้าน้องเขา ยืนยันเนี่ยมัน ก็จะได้ จำ จำ ไม่ได้จำชื่อนั่นมันไม่ได้
อ๋อทำไมพอถึงรู้เป็นโรคเอดส์
แม่เขาตายยัง แม่เขารู้สึกว่าจะติดคุกหรือไงเนี่ย เออ อ๋อแม่เขาชื่ออะไรฮะ แสดงว่าณเวลานี้เด็ก